มาดูโฉมหน้าสองท่านนี้หน่อยนะคะพังงาดเลยค่ะ
ทวงบันลังความแม่นคืนนะคะหลังจากที่พลาดเป้าไปสักประมาณ สามถึงสี่ งวดนะคะ

แม่น้ำหนึ่งยังไงล่ะยังไง เขาเข้าจริง อันนี้ทูบเขาเข้าจริงนะ
คือเอาจริงนะหลายคนเนี่ยก็หวังว่าจะเข้ารางวัลที่หนึ่งไง
แต่แฟนคลับแม่น้ำหนึ่งบอกว่าเลขท้ายสามตัวฉันก็เอาแล้วนี่ค่ะ
จุดทูปูอันนี้เลขรัฐบาลไทยเลยนะคะ
แล้วปรากฏว่าไปตรงกับเลขท้ายรางวัล เลขท้ายสามตัวเจ็ดห้าห้าใช่ไหมคะสลับกัน เลขท้ายสามตัว
คือถ้าเกิดว่าคนเล่นเป็นเนี่ยก็จะต้องมีการสลับนะคะ
ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นพี่ไงพี่ก็จะซื้อห้าห้าเจ็ดตรงๆ ก็ไม่ถูกไงคะ ก็ตรงๆเขาไง
ก็โดนกินอย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะคนที่เล่นเป็นเขาก็สลับไงเจ็ดห้าห้า ห้าเจ็ดห้า อะไรอย่างเงี้ย เออ
คือเวลาถูกอะไรมันก็โยงไปได้หมด อย่างนี้ตลอดเลย ใช่ นะคะ
นี่ค่ะ แม่น้ำหนึ่งมีการโพสต์ด้วยนะ บอกว่าพวงบัลลังก์คนแรก
เออเขาบอกว่าเสียดายไม่ใช่เลขรางวัลที่หนึ่งอย่างที่คาดหวัง
แต่ก็ไม่เป็นไรเอาเธอเข้าแล้ว
รางวัลไหนก็เหมือนกันแฟนก็ได้เฮกันไปตามกันนะคะ
แต่เมื่อวานหลายคนที่ตามแม่น้ำหนึ่งถูกนะ

เขาให้เก้าห้าใช่ไหมเก้าห้าคือรางวัลเลขท้ายสองตัวตรงเลย
กรี๊ดสิคะรออะไรดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ
งวดวันที่หนึ่ง
ว่าแล้วเอาสลีอุโถ ไลฟ์สดอยู่ เก้าห้า
ครบแล้วนะคะ หกล้าน

ถ้ากรี๊ดขนาดนี้โปรดกินนกหวีดเป็นอาหารค่ะ
กี่ใบเดียว นึกว่าไปเที่ยวดรีมเวิลด์ นึกว่ารถไฟเหาะแต่นี่คือความดีใจ ใช่
ใช่ค่ะเขาให้เก้าห้าไงคือที่กรี๊ดเนี่ยหนึ่งตัวเองก็ถูก
สองคือให้ถูกทวงบันลังไงก่อนหน้านี้
ใช่ก่อนหน้านี้ก็แป้วไปใช่ไหมคะนี่แล้วสามเจ็ดนะแกจุดทูปด้วยได้ห้าสามเจ็ดมาจำได้ไหม
แต่ปรากฏว่าไอ้เลขสามเจ็ดมันไปตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
เขาให้ซื้อเรียงไปเลยเก้าหนึ่งถึงเก้าห้าเนี่ย อืม โดนสักตัวแหละ ครับครับ
โอเคเนี่ยค่ะเลขทูปห้าสามเจ็ดแต่ว่าเลขของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันคือศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดใช่ไหมคะ
เจ็ด เอาให้เฉียวก็ถือว่าอะ ก็บางคนก็ไปตัดเล่นไงเป็นที่รู้กันนะไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ ค่ะ ฮะ
ก็ยินดีกับทุกคนแล้วกันนะฮะใครไม่ถูกก็พักก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่